โรงเรียนของหนู
เกมต่อชีวิตเคยให้โอกาสกับหลายครอบครัว
วันนี้เราขอมอบโอกาสให้กับครอบครัวที่ใหญ่ขึ้น
ครอบครัวที่มีพ่อแม่คือครู ลูกคือนักเรียน
พวกเขาจะมาจับมือกันต่อสู้เพื่อโรงเรียนที่รักของพวกเขา
เร็ว
ของรางวัลจึงเป็นของจำเป็นจากความต้องการของนักเรียนและครู
ในแคมเปญพิเศษเกมต่อชีวิตโรงเรียนของหนู
สวัสดีครับนะแคนเรา
คุณผู้ชมครับเกมต่อชีวิตแคมเปญพิเศษโรงเรียนของหนู
ตลอดเดือนตุลาคมนี้นะครับจะเป็นเทปที่นักเรียน
นะครับมาไกลครับคุณผู้ชมมาจากจังหวัดแม่ห้องศร

แต่ละคนพร้อมใจกันมาสู้
เพื่อที่จะหาตัวช่วยในการเดินทางไปโรงเรียนของพวกเขา
ครับแต่ถ้าเดินทางใช้เวลาก็ประมาณชั่วโมงหนึ่ง

รถก็ประมาณเกือบชั่วโมงครับ ครับโรงเรียนชุมชนบ้านผาพา
เป็นโรงเรียนเก่าแก่ซึ่งตั้งอยู่ศูนย์กลางของหมู่บ้าน
แล้วก็ป หนึ่ง ถึงป หก ครับ
ในชุมชนนี้มีหมู่บ้านหลายยอม
แล้วก็มีชนพื้นเมือง

กะเหรี่ยงก็มีทั้งสกอร์และก็โป
ก็มีละอ่อนเนี่ยที่มาเรียนหนังสือเนี่ยเป็นจำนวนเยอะ
ชื่อเล่นชื่อเอียมค่ะปหนึ่งค่ะ
ชื่อเล่นชื่อน้องน็อตครับ เรียนอยู่ชั้นป หนึ่ง ครับ
ชื่อเล่นชื่อเมย์ เรียนอยู่ป .หก ค่ะ
ปัจจุบันนี้ครับนักเรียนเดินทางโดยผู้ปกครองมาส่ง

มาตีสี่ วันนี้คุณปู่เดินมาส่งหนูที่โรงเรียน
บ้านอยู่บ้านแพะหลวงครับ มาโรงเรียนก็เดินมากับคุณแม่ครับ
ผมก็เดินมาก่อนแล้วก็แม่ก็เดินตามหลังมา
ก็เดินมาเดินมาแล้วก็ถึงที่นั่นแล้วก็รวดเจ็บ
ขาเลย แต่ต้องอดทน
เห็นเพื่อนโดนมาก็น่าสงสารค่ะ
อย่างบ้านใหม่นะคะมันมันก็ไกลอยู่ตั้งสามโล
ซึ่งซาวกว่าปีที่ครูอยู่มา
จนปัจจุบันนี้ก็ยังยังเป็นปัญหาได้อยู่ว่า

ระยะทางห่างจากโรงเรียนประมาณ สาม กิโลได้ค่ะ
บางครั้งหนูต้องเดินแบกกระเป๋า
ถ้าแบบช่วงใกล้จะปิดเทอม
กระเป๋ามันจะเบามันก็ยังดีอยู่ค่ะ
บางครั้งนี่โดนหมาไล่ก็มีค่ะ
เพราะว่าถ้าลัดผ่านบ้านหมานี่มันวิ่งไม่ทันค่ะ
หนูอยู่บ้านดอยผาลายค่ะ อยู่บนดอย

ทางลัดที่จากดอยผาลายมาก็จะเป็นลงดอยมา
หนูใช้ทางที่มันใกล้กว่าค่ะ

เพราะว่าจะได้ถึงโรงเรียนได้เร็วกว่าทางไกลค่ะ
บรรยากาศมันก็น่ากลัวค่ะ
ถนนมันก็ข้างๆมันก็มีหญ้าอะไรพวกนี้ค่ะ
มันเป็นที่รกร้างมากเลยอะ

ผีแถวนั้นก็ ดุมากเลยอะค่ะ
บางครั้งหนูก็เจอแถวๆต้นไม้นะคะ
ตกใจวิ่งขึ้นเลยค่ะ
บ้านผมอยู่ดอยผาลายครับ
ตอนผมเดินมาโรงเรียนประมาณสาม สามกิโล
ผมร้อนมากบางครั้งก็ปวดขาบ้างครับ

ผมเหนื่อยมากจนผมง่วงนอนเลยครับ

ห่างจากโรงเรียนประมาณสักสองกิโลครับ
บางครั้งพ่อแม่ก็มาส่งบางครั้งก็เดินมาครับ
ผมใช้เวลาการเดินมาโรงเรียน สี่สิบ นาทีครับ
บางครั้งก็จะหกล้มกับก้อนหินครับ

มันเหนื่อยแล้วก็

จากที่โรงเรียน

ติดภารกิจหรือติดทำไร่ทำสวน

ลูกของท่านก็จะขาดโรงเรียนไปเลย

ตอนนี้ก็คือเป็นห่วงว่าถ้าเด็กมาโรงเรียนสาย
หรือว่าบางวันไม่ได้มาตามที่ผู้ปกครองติดภารกิจ
แล้วก็เป็นห่วงว่ากลัวเด็กจะเรียนไม่ทันเพื่อน
ข้อมูลต่างๆที่ที่ทางโรงเรียนได้รับกลับมาปรึกษากัน
ถ้าหากว่ามันเปลี่ยนไปได้นะคะผอค่ะ
หมายความว่าเราจะต้องอยากให้ได้แบบว่า
สิ่งที่จะอำนวยความสะดวกให้เขา
เพื่อเขาจะได้มาโรงเรียนได้ทันเนี่ย
จากปัญหานะครับที่ที่ที่อู้มานะครับทางโรงเรียนก็อยากได้จักรยาน

อยากได้จักรยานปั่นมาโรงเรียนค่ะ

ผมคิดว่าผมจะได้จักรยานครับ
เอาไว้ปั่นมาโรงเรียนจะได้สะดวกสบายและเร็วขึ้นครับ

เพราะว่าเพื่อนๆจะได้มาโรงเรียนทันค่ะ
บางคนก็บ้านอยู่ไกลก็มาไม่ทันทำเวรค่ะ

อาจจะไม่ต้องเป็นภาระของผู้ปกครองละนะครับ
ก็จะจับกลุ่มกันปั่นจักรยานมาโรงเรียนนะครับ
ถ้าหนูได้จักรยานตอนกลับบ้านหนูก็จะกลับได้เร็วขึ้นค่ะ
เพราะว่าจะได้ไปช่วยงานพ่อแม่ค่ะ
จากที่เราเคยมีจักรยานมันจะต้องดีขึ้น
แล้วเวลาที่เหลือหนูก็จะไปช่วยพ่อแม่ทำงานบ้าน
อันนี้คือจะเป็นผลพลอยได้ที่เราได้มีจักรยานให้เด็กๆ
ถ้าผมได้จักรยานผมก็จะปั่นมาโรงเรียนทุกเช้าครับ
หนูก็จะรักษาไว้เป็นอย่างดี แล้วก็ถ้ามันเปื้อนก็ทำความสะอาดค่ะ
หนูจะทำให้เต็มที่ครับเพื่อให้พี่มีจักรยานใช้
หนูจะสู้เพื่อโรงเรียนค่ะ
สู้ให้น้องๆและเพื่อนๆพี่ๆทุกคนครับ
สำหรับโอกาสในครั้งนี้ หนูจะทำให้สุดความสามารถค่ะ เพื่อให้
เพื่อนๆและหนูได้จักรยานค่ะ
ครับหากถ้าทางโรงเรียนได้รับการอนุเคราะห์สนับสนุนจักรยานแล้ว
จะทำให้เด็กสามารถมาโรงเรียนและมาร่วมกิจกรรมกับทางโรงเรียนได้อย่างป

ต้องเดินทางมาโรงเรียนด้วยเท้าเล็กทั้งสองข้างของพวกเขา
ระยะทางที่ค่อนข้างไกล
พวกเขาจะลำบากแค่ไหน
กว่าที่จะมาถึงโรงเรียนได้นะครับ
แต่ถ้ามีตัวช่วยที่ทำให้พวกเขาเดินทางได้เร็วขึ้น
สะดวกขึ้นก็คงจะดีไม่ใช่น้อย
เราไปพูดคุยกับคุณครูและเด็กนักเรียนจากโรงเรียนชุมชนบ้านผาผ่าจากจังหวัดแม่ฮ่องสอนกันครับ

เป็นโรงเรียนที่เหมือนใจกลางของแต่ละหมู่บ้าน
มีหมู่บ้านไหนที่ไกลที่สุดไหมครูดาที่มามาโรงเรียนเรา
ก็มีหมู่บ้านไหม้ค่ะที่ไกลที่สุดสามกิโล
นักเรียนกี่คนที่จะต้องใช้เดินเท้ามาเรียนหนังสือ
ก็ครึ่งหนึ่งของโรงเรียนนะคะ ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ คนนะคะ
ที่จะต้องเดินเดินเท้ามาทั้งไกลแล้วก็ทั้งระยะใกล้ค่ะ
แล้วปัญหาที่เด็กเจอมากเลยกับการเดินทางมาโรงเรียนนี่คืออะไรครับ
ถนนหนทางไม่ค่อยดีค่ะทำให้จะเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ
แล้วก็ที่กระทบกับโรงเรียนก็คืออย่างโรงเรียนนะคะ
จะมีการทำกิจกรรมทำเวรกลุ่มสีนะคะ
แต่ว่าเด็กที่เดินเท้ามาเนี่ยเขามาไม่ทันนะคะ
แล้วก็มีปัญหาอีกบางกลุ่มนั่นหมายถึงว่าพ่อแม่เขาไม่สามารถที่จะมาส่งได้

ถ้าพ่อแม่ยุ่งกับการงานก็ลูกก็ขาดเรียนไปด้วย
เรียนไปเลยที่จะต้องไปทำงานกับพ่อแม่
เพราะว่า อยู่ที่บ้านก็ไม่มีใครดูแลเนี่ยค่ะ

ออมเมปีโป้ แล้วก็ขีภูใครอยู่ไกลที่สุด

ประมาณหนึ่งกิโลค่ะ
ปัญหาที่หนูเจอคืออะไรบ้างลูกขี่ภู
ถนนลื่นอะไรอันนี้ค่ะถ้าฝนตกค่ะ เคยแล้ว

เพื่อนค่ะเคยหกล้มค่ะ เหรอ

ยังไงไหนเล่าให้เราฟังที่มันเป็นยังไงลูก
กลัวมาโรงเรียนไม่ทันเดินลงมาเร็วแล้วก็
มันเป็นทางดินเหนียวค่ะแล้วก็มันลื่นฝนตก

แต่ก็ไปถึงโรงเรียนเอาน้ำเช็ดให้ออกครับ
แล้วส่วนหน้าหนาวแล้วลูกเป็นยังไงบ้าง

เขาเรียกว่าหนาวจนขาแข็งนั่นเอง

ถ้าหกโมงครึ่งเนี่ยหน้าหนาวยังไม่สว่างแน่มืดด้วยใช่ไหม

แล้วถ้าเกิดว่าอากาศมันมืดครึ้มไงหนูกลัวไหมลูก?

เวลากลัวกลัวอะไรลูกในความมืด

กลัวหมาแล้วทำไมใครใครเคยโดนหมาไล่บ้างอะ
แล้วหนูทำกันยังไงหนูทำยังไงลูกเวลาหมามันไล่เรา

วิ่งเข้าบ้านคนที่อยู่ใกล้

หนูเดินไปทางลัดค่ะ ทางลัดมันมีหมาค่ะ

เพราะว่ามันจะไปถึงบ้านเร็วค่ะ
เวลากลับบ้านค่ะ จะได้ไปช่วยพ่อแม่ทำงานค่ะ
แล้วยังไงลูกพอไปทางรัฐแล้วยังไง

หนูกลัวหนูเดินไปแล้วหมามันเห่าหนูก็วิ่ง

หนูเห็นบ้านคนที่อยู่ใกล้ประตูมันเปิดอยู่

เดินกันหลายกิโลเห็นบอกว่าเดินกัน

มันเป็นยังไงลูกมันรู้สึกถึงขนาดไหน

พอเดินไปถึงโรงเรียนนั่งพักมันก็หายค่ะ
เห็นในความตั้งใจของเด็กนะครู
ครูสิทธิ์เนาะครูดาเพราะถ้าเกิดว่าเขาก็คงตั้งใจว่า
การศึกษารออยู่ข้างหน้ายังไงฉันก็ต้องไปให้ได้
ครูครับที่มาในรายการเกมต่อชีวิตในวันนี้ครับ
หมายสูงสุดของโรงเรียนเราคืออะไรครับ
ก็คือจักรยานนั้นนะครับ ที่เด็กต้องการ
เพราะว่าเด็กจะได้ใช้ปั่นมาโรงเรียน

จะมีกันสักกี่คันดีถึงจะเพียงพอต่อเด็กนักเรียนนะครับ
ก็สักประมาณเจ็ดสิบคันนะคะน่าจะเพียงพอ
มันมีถนนที่ถีบจักรยานได้เหรอครูดา
ค่ะ มันจะมีถนนที่สามารถที่จะถีบจักรยานได้ค่ะ ครับ
แต่ว่าที่เด็กๆเดินมาน่ะคือทางลัด
แต่ว่าเส้นทางถนนก็จะเป็นถนนลาดยางที่จะเดินมา
แต่ว่ามันมันไกลสำหรับเดิน

นึกว่าน้องต้องถีบจักรยานขึ้นเขากันหรือยังไง
ก็จะไม่วิบากกันไปใหญ่โตเหรอ?
แสดงว่าก็มีถนนถึงโรงเรียน

แล้วทางโรงเรียนจะจัดสรรปันส่วนยังไง

เอาเธอบ้านนี้เธอได้จักรยานบ้านนี้เธอได้

ก็ต้องดูเด็กๆที่เดินมาก่อนนะคะ
ก็จะดูระยะทางไกลก่อน

ไม่ใช่ได้จักรยานไปแล้วก็ขี่ไม่เป็นจุงอย่างเดียว

ต้องดูแบบ ได้แล้ว

ถ้าเวลายางรั่วก็ต้องไปปะไปสูบบ้างค่ะ
ทำความสะอาดบ้างล้างบ้างค่ะ
เมย์ล่ะลูกจะรักจักรยานคันนี้มากไหม

จะล้างทำความสะอาดเอาไปเช็คทุกอาทิตย์
โอ้โหเข้าสู่เช็คทุกอาทิตย์เลย
แล้วจะดูแลเพื่อน้องรุ่นต่อไปยังไงลูก
เพราะว่าจักรยานนี้มันไม่ใช่สมบัติของเรา

ควรหมั่นดูแลรักษาค่ะ
ถ้าไม่รักษาเดี๋ยวมันก็ผูกพังค่ะ
เดี๋ยวน้องรุ่นต่อไปก็ไม่ได้ปั่นไม่ได้จับจักรยานค่ะ
น่ารักมาก
คุณผู้ชมครับระยะทางเท้าที่มาโรงเรียนที่ไกล
ส่งผลต่อเด็กไปถึงในเรื่องของการเรียน
และตัวช่วยอย่างจักรยาน
อกจากจะช่วยในการเดินทางสะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้นแล้วเนี่ย

ในเรื่องของการเรียนของเด็กได้อีกด้วยนะครับ

เรามาเอาใจช่วยคุณครูและนักเรียน
ว่าจะสามารถพิธีโจทย์คำถามสี่ข้อได้หรือไม่
ในเกมต่อชีวิตโรงเรียนของหนู

แล้วนำมาใส่ถังให้ได้แปดลูก
ภายในเวลาสามนาทีครับ

โรงเรียนของหนู